บุรีค่ะใครไม่คืนจะถูกแบบนี้ดูคลิปค่ะ
จะช้าอีกไหม ไม่ช้าจ้ะ จะช้าอีกไหมตอบอีก
โอ้โหเดี๋ยวนะลุงนี่เป็นผู้หญิงด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะถ้าเอาเงินมาคืนช้าให้ตบหน้าตัวเองโอ้โห
บังคับให้ตบหน้าตัวเองแบบนี้แล้วก็ถ่ายคลิปนี้ไว้นะคะ
แล้วเขาบอกว่าคลิปนี้ ส่งไปในกรุ๊ปลักษณะกรุ๊ปลูกหนี้ค่ะ
ให้คนอื่นได้ดูด้วย เชือดไก่ให้ลิงดูว่างั้น
ใช่ประมาณนี้เขาบอกไม่ได้มีคลิปนี้คลิปเดียวนะคะ
ชาวบ้านเขาบอกว่าเจ้าหนี้คนนี้ลักษณะทวงหนี้เนี่ยโหดมาก
นอกจากนี้เวลาไปทวงหนี้ยังไปทวงไปทวงช่วงกลางค่ำกลางคืนด้วย

เสาบ้านหนี ฝากบอกมันนะคะ ถอนเสาบ้านหนีได้เลยอีมิง ถ้ามึงทน
เนี่ยข่มขู่เขาถึงหน้าบ้าน อันนี้คือข่มขู่จริง
แต่ว่าถ่ายคลิปไว้แบบนี้ก็ดีนะคะตำรวจก็เห็น
หน้าค่าตาชัดเพราะจริงแล้วปล่อยเงินกู้มันผิดกฎหมายนะ

สองคลิปนี้ถูกแชร์ในอยากดังเดี๋ยวจัดให้ค่ะเขาบอกว่า
หนี้เงินกู้นอกระบบเขาไม่กล้าไปแจ้งความเพราะเขาบอกว่า
เจ้าลูกหนี้กลุ่มนี้ขออภัยนะคะเจ้าหนี้กลุ่มนี้มีคนใหญ่คนโตหนุนหลัง
มาพูดคุยแล้วนะคะผู้หญิงคนนี้ ที่สั่งให้คนตบหน้าเนี่ย
บอกว่าคุณตำรวจมันไม่ได้เป็นการทวงหนี้แต่นี่เป็นการเตรียมกันลักษณะเล่นละคร

เดี๋ยวเรื่องนี้ตามให้ต่อว่าเป็นเรื่องเตรียมกัน
หรือเป็นเรื่องทำร้ายร่างกายกันจริงค่ะ